เช้าแบบนี้ผมว่าเราไปหาอะไรกินแบบว่าเป็นออเดิร์ฟ
คือเช้าแบบนี้บางคนบอกว่าช่วงนี้เราต้องทานกาแฟแล้ว
มันเป็นช่วงพักเบรกอะไรอย่างนี้ไปจิบกาแฟกันดีกว่า
เพราะดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปร้านกาแฟ
ที่เขาเปลี่ยนจากหน่วยรบมาเป็นร้านกาแฟในราคากาแฟหลักสิบ
แต่วิวเนี่ยหลักล้านจังหวัดนครพนม
อ้าวตามไปเลยร้านกาแฟร้านนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มากันที่กองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สาม
ติดกับมณฑนทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์นครพนมนะคะ
ฝั่งมุ่งหน้าขาเข้าตัวเมืองนครพนม
คุณผู้ชมฟังไม่ผิดเราพาคุณผู้ชมไปที่หน่วยรบกองพันทหาร
เพราะว่าที่นี่ทางหน่วยรบเขาได้ปรับเปลี่ยนพื้นที่ด้านหน้า
เข้มแข็งมาก แถวตรง ยืดอก เฮ้ย โอ้โหอะไรมันจะแข็งขันขนาดนั้น
เป็นร้านกาแฟชิคเก๋นะคะเป็นพื้นที่พักสุดเก๋
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางผ่านไปผ่านมาแถวนี้
เพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้แวะมาจอดรถแล้วก็มาจิบกาแฟแบบเพลินกันไปนะ
แต่ที่เรียกว่าถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวแล้วก็บรรดาคอกาแฟมากที่สุด
ก็คือที่นี่บรรยากาศของร้านเนี่ยเขาตกแต่งแล้วก็รายล้อมไปด้วยธรรมชาติคุณผู้ชมดูนะ
มีทั้งแม่น้ำมีทั้งคลองมีทั้งต้นไม้มีที่ให้พายเรือปั่นเป็ดโอ้เยอะแยะมากมายเลยนะคะคุณ
แล้วก็มีสะพานไม้ไผ่กลางน้ำให้ลงไปเซลฟี่ได้อะ ดู ภาพมุม สูง สวยไหม สวยมากบรรยากาศดีมากเลยนะคะเนี่ยค่ะโอ้โห ดูจาก ภาพ เออสวยมากครับ
ร้านกาแฟร้านนี้อย่างที่บอกว่าราคาหลักสิบแต่วิวบรรยากาศหลักล้าน
เป็ดปันเป็ดอะไรใครชอบก็ทำไปพายเรือก็ได้นะ
โอ้โหพี่ทหารเข้ามาพายให้ดูเลยนะ
ถูกต้องแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะก็ยังจะได้รับฟังเพลงเพราะๆจากนักร้องนักดนตรีของกำลังพลทหารหน่วยรบแห่งนี้ด้วย
ทหารทำได้ทุกอย่างคุณเห็นไหม
ที่สำคัญประชาชนนักท่องเที่ยวที่แวะเวียนมาอุดหนุนเนี่ยไม่เพียง
แค่จะได้ชิมรสชาติกาแฟเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอาหารว่างที่ราคาแสนประหยัดและบรรยากาศชิลๆเท่านั้น นี่ค่ะ อะเนี่ยดูแล้วคือคุณพอจะเดาได้ไหมว่าเขา ร้องเพลงอะไร
ดิฉันพอจะเดาได้นะเขาจะมีอยู่สองเพลง

จะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน

อย่างที่บอกแหละว่าเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนสวัสดิการที่ทหาร
ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยคุณเห็นไหม
สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวกองพันทหารราบที่สาม
กรมทหารราบที่สามติดกับมณฑนทหารบกที่สองหนึ่งศูนย์นครพนม
ร้านเปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าไปจนถึงห้าโมงเย็นเลย
คุณดูบรรยากาศของร้านสิมีมัสคอตด้วย
นะเออแม่พอถอดหัวออกมาแล้วหัวเปียกเลย

เป็นคุณลุง

ลุงอะไรคุณลุงที่มาช่วยแต่งเป็นมาสคอตคุณลุงที่เป็นคนช่วยขาย
อย่าไปพูดถึงคุณลุงไม่เอา บอก
แต่ว่าไปร้านนี้คุณได้ไปทานกาแฟอร่อยถูกใจ
กาแฟในราคาประหยัดแล้วก็มีวิวบรรยากาศดีเพลงเพราะให้ฟังด้วย
รับรองถูกใจแน่นอนใครไปนครพนมก็แวะเวียนไปได้นะคะ